คุณผู้ชมไปดูอีกเรื่องกันหน่อยที่กำลังเป็นกระแสสังคมนะตอนนี้เลย
ชรบุรณฮิรันนั่นเองนะคะหลายคนก็ติดตามกันอยู่
โตโนภาคินถูกโยงเข้ากันกับกรณีของช้อนบูรณฮิรัน
ทั้งในเรื่องโอนเงินช่วยไฟป่าไฟไหม้ป่าหนึ่งแสน
แล้วก็ยังเป็นคนแนะนำให้ช้อนเปิดบัญชีรับบริจาคเป็นชื่อของตัวเองด้วยค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้หลังจากเคลียร์งานเสร็จโตโน่ก็เลยขอนัดพี่สื่อมวลชน
เพื่อชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าวพร้อมกับอวดหลักฐานเป็นสลิปเงินหนึ่งแสนบาท
ที่ตัวเขาเองเนี่ยโอนไปให้กับช้อนนะฮะ
ซึ่งโตโน่กับช้อนถามว่าสนิทกันมากไหม
โตโน่บอกว่าจริงก็เจอกันแค่สองครั้ง
รู้สึกว่าสนิทใจกับคนคนนี้
แล้วก็หวังใจว่าช้อนเนี่ยคงไม่ทำเรื่องอย่างที่เป็นข่าว
แต่ถ้าหากเพื่อนโกงเขาจริง
ตัวเองก็คงจะรู้สึกเสียความรู้สึกอยู่ไม่น้อยค่ะ
เราไม่ได้ไปบอกเขาให้ไปโอนเงินเข้าบัญชีเขานะ
ผมบอกว่าถ้าผมจะช่วยเนี่ยผมโอนเข้าบัญชีช้อนเลย
แล้วช้อนเอาเงินของผมไปทำให้มันเกิดประโยชน์
ก็โอนหลังจากที่บอกว่าจะโอนก็โอนเลย

แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มาโชว์สลิปให้ใครเห็น
ถ้าโกงผมเสียความรู้สึก

โทษทีเลิกคบเลยไหมครับ

แต่สำหรับผมแล้วมันเป็นเพื่อนผมเหมือนเดิม

เงินนี้เขาเอาไปซื้อที่ให้ตัวเขาเอง
แต่ถ้าจะให้ไปฟ้องเลยเนี่ย
ก่อนที่ผมจะยังไม่ทันได้เข้าใจอะไรจริง

โตโน่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเขาเลยนะ

แล้วก็เห็นในเรื่องราวโครงการดีต่าง

โตโน่ก็เลยรู้สึกว่าช่วยเหลือบริจาคไปก็เท่านั้นเอง
เอาเป็นว่าโตโน่แมนมากนะ

ใช่ซึ่งคุณโตโน่เองก็บอกนะคะว่า
เชื่อมั่นแน่ว่าช้อนเนี่ยไม่หนีออกนอกประเทศอย่างแน่นอน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันอีกที

เขาจะออกมาแถลงการว่าอย่างไรนะคะ